ไม่รู้ว่าถนนขวางเสาไฟฟ้า
หรือเสาไฟฟ้าขวางถนนที่สมุทรปราการ
ที่เราดูภาพไปเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้ย้ายแล้วเอาดูภาพเดิมกันก่อน
จากเมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวนี้ไป
ก็คือเสาไฟฟ้ามันตั้งอยู่กลางถนนเลยเนี่ยฮะ
รถต้องขอความกรุณาหลบเสาไฟฟ้านะครับ
ที่ถนนซอยประชาร่วมใจตะบนศรีษะจราเข้น้อย
เป็นโครงการก่อสร้างขององค์การบริหาร
ส่วนตำบลศรีษะจราเข้น้อยนะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จ
ไม่ถึงสัปดาห์ครับผู้รับเหมาเนี่ยเพิ่งเอาเครื่องจักรออกไปเองนะฮะ
เมื่อขยายถนนเสร็จเนี่ยแต่ต้องรอการไฟฟ้าเนี่ย
มาย้ายเสาไฟครับทำให้เสาไฟต้นดังกล่าวเนี่ย
ยังค้างเติ่งอยู่ในจุดเดิมนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ย
ถ้าใครไม่ชินทางนะฮะโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคุณ
วราพรคุณผู้ชม ฮะ โค้งมาปั๊บอาจจะเปรี้ยงเขาได้ ค่ะ อืม
นะฮะหลังจากเป็นข่าวครับวันนี้นะครับการไฟฟ้านครหลวงบางพลีครับ
ได้นำรถแล้วก็เครื่องจักรของการไฟฟ้า
ลื้อถอนเสาไฟฟ้าที่อยู่กลางถนนแล้ว
แล้วก็ย้ายนะครับเข้าไปด้านในเพื่อปักเสาใหม่
คืนพื้นผิวการจราจรให้
และนี่คือภาพนะฮะ ล่าสุดครับนี่ครับ
ตอนที่ เขากำลังเข้าไปย้ายเสาไฟ โอ้โฮ

ถนนกว้างขึ้นมาเลยคุณณัฐพงษ์ดูสิ สบาย ตาขึ้นมาเลยครับ
ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นผิดหูผิดตา
ท่านนายกอบตศีรษะจราเข้น้อยนะครับ
ขอบคุณสื่อบนชนที่นำเสนอข่าวนะครับ
จนทำให้การไฟฟ้าเนี่ยมาเร่งรื้อถอนแล้วก็ย้ายให้นะครับ
ซึ่งจริงนะท่านบอกว่า
ทำเรื่องร้องเรียนไปเป็นเดือนแล้วเนี่ยแต่ก็เงียบครับ
ปักตามสภาพเพราะถนนเนี่ยมาขยาย
การปฏิบัติงานของไฟฟ้านั้นเร็วขึ้น
เพราะว่าอบตเองก็ทำเรื่องบางครั้งเนี่ย
หลายเดือนมากกว่าจะมาย้ายนะครับ
อันนี้ก็ประมาณสักเกือบเดือนครึ่ง

แต่ด้วยนะครับนักข่าวช่วยกันเนี่ย

ขอขอบคุณทุกภาคส่วนแหละครับขอขอบคุณไฟฟ้าด้วย
ขอบคุณนักข่าวด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ในสำหรับเรื่องถนนสาธารณะขอบคุณมากครับ
มีอะไรเป็นปัญหาขัดหูขัดตา
บอกมานี่เนี่ยข่าวเย็นไทยรัฐเนี่ยนะฮะ
นะครับเสนอเมื่อวานวันนี้เรียบเลยนะฮะ
ชาวบ้านดีใจครับที่การไฟฟ้ามาย้ายให้แล้วนะครับ

เพราะว่าอุบัติเหตุมันจะได้ไม่เกิดขึ้นครับ
เยี่ยมเลยนะคะวันเดียวเรียบร้อยเลยนะคะ